เรื่องของการส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตรกันบ้างนะครับ
ตอนนี้โอ้โหทั้งพี่น้องชาวไร่ชาวสวนและชาวนา
ต้องการที่จะได้รับการช่วยเหลือ
ดังนั้นเรื่องของการส่งเสริมคุณภาพของผลผลิต

สำนักงานมาตรฐานสินค้าการเกษตรและอาหารแห่งชาตินะครับ
ร่วมกับจังหวัดพัทธลุงยกระดับสินค้าทางการเกษตร
มาตรฐานสากลและก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภคครับ
เราเลยพาคุณผู้ชมไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขากลางหมู่ สิบสอง
ตำบลปันแต่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ซึ่งรองเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรอาหารแห่งชาติ

ก็คือรองพิสารพงศาพิษ
ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
เพื่อยกระดับแหล่งผลิตสินค้าเกษตรของจังหวัดพัทธลุง
ให้เป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพทั้งนาข้าว
การผลิตพืชประสุทธิ์และก็สัตว์น้ำ

ธรรมดาเราเห็นเข็มกัดติดหน้าอกเป็นดอกไม้
อันนี้ผมพูดไปถึงเรื่องอื่นนอกเหนือเนื้อหาข่าว
ถ้าสมมุติว่าเป็นการประชุมแล้วก็ลงนามเกี่ยวกับผู้ปลูกเมลอน
โอ้โหคุณ จะให้เอาเมลอนชิ้นหรือเอาเมลอนทั้งลูก
ชิ้นหั่นแล้วพอดีคำ
คิดสร้างสรรค์นะแต่ผมชอบนะเรื่องข้าวเนี่ย

ใช่ฮะตอนนี้นะครับก็จะมีการพัฒนานะครับแล้วก็ปรับทำให้สถานที่แห่งนี้
กลายเป็นศูนย์การไปเรียนรู้ด้านการผลิต

แล้วก็ขยายผลไปยังพื้นที่ใกล้เคียง

โดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรอาหารแห่งชาติ
และก็จังหวัดพัทธลุง
จะร่วมกันในการสนับสนุน
ส่งเสริมการนำมาตรฐานเกษตรอินทรีย์
มาตรฐานการปฏิบัติทางเกษตรที่ดี

รวมถึงมาตรฐานอื่นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ

เข้าสู่ระบบการตรวจรับรับรองตามมาตรฐานด้วย

เพื่อยกระดับแหล่งผลิตสินค้าการเกษตร
ที่มีคุณภาพของทางจังหวัดพัทธลุง

ตลาดภายในและตลาดต่างประเทศด้วย

ไปแบบไม่บอกก่อนด้วยนะ วันก่อนจะไป

บอกซ้ายบอกว่าไม่ได้บอกให้ยกเลิกบอกให้เกษตรกรได้ปรับตัวได้ดี
เมื่อวานก็ย้ำอีกนะครับบอกว่าไม่ได้บอกให้ชาวนาเลิกการปลูกข้าว
แต่อยากให้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่การเพาะปลูกบ้าง
เพื่อให้ประสิทธิภาพและให้การปลูกพืชทดแทน
และสอดคล้องกับภูมิภาคในแต่ละพื้นที่ด้วย ค่ะ
และหลังจากนี้ตามยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีนะครับ
แล้วก็แผนยุทธศาสตร์แห่งชาติ ห้า ปีแรกจะต้องทำให้เห็นผล

รับเรื่องนี้บอกว่า ห้า ปีต้องเห็นผล

ไม่ใช่เรื่องเฉพาะของชาวนาชาวสวนชาวไร่ทุกคนด้วย